นี้รับบทแม่ค้าท่านหนึ่งไปแล้วนะคะสำหรับปุยฝ้ายเอิญณัฐพัฒน์ค่ะ
ตอนนี้เปิดแผงขายน้ำพริกกินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะถึงได้
เป็นแม่ค้าแล้วเออเป็นแม่ค้าแล้ว
ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยมีเคล็ดลับมาบอกด้วยนะคะว่า
ทานแล้วเนี่ยจะรวยรวยอ้าวงงไหม กินน้ำพริกยังไงให้รวย
น้ำพริกยังไงให้รวย เดี๋ยวนะน้ำพริกสายมูหรือเปล่า
น้ำพริกสายมูแน่นอน มีแบบท่องมนต์อะไรอย่างนี้เหรอ?
เปิดมาขนาดนี้แล้วปุ๋ยไฟล์ค่ะนอกจากงานในวงการแล้ว
หันมาหยิบจับด้านค้าขายด้วยตัวเองเลยนี่เลยน้ำพริกแบบ
ด้วยความชอบทำแจกจ่ายค่ะเพื่อนได้ชิมกันก็ติดอกติดใจ
ทอปัดทีมข่าวของเราได้ลิ้มลองแล้ว

การที่เราไปทำข่าวเขาแล้วก็ขอน้ำพริกเขากินเลยเหรอคะ
คือยังไงเราหิวหรือว่ายังไง อร่อยไหมอะอร่อยไหมอะ อร่อยเหรอ น้ำลายเรากินฟรีอย่างมีเกียรติ เขาเชิญกินแล้วเขาอยากท้าพิสูจน์ เป็นยังไงบ้างทอปัด
ในสตูอร่อยไหมจ๊ะ เ ออ น้องเขาบอกว่าแซ่บมานะคะคุณผู้ชมฝ้ายเนี่ยบอกว่ามีเคล็ดลับนะคุณ ทำไปก็ร่ายมนต์ อร่อยไหมแซ่บไหมแซ่บ ไหมแซ่บไหม ค่ะ
ไปสวดมนต์ไปเลยคุณผู้ชม เอ้า อันนี้จริง ๆ หรือขำเนี่ย

บอกเลยว่าสวดไปปากมุบมิบมุบมิบมุบมิบ

เขาบอกว่าคนถูกแบบงวดติดมาแล้ว

ตอนนี้จะมีน้ำแดงมาตั้งหน้าบ้านหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปฟังคุณไฟล์เอานะคะ
ว่างั้นว่างี้เธอฝากเลขเด็ดมาถึงแฟนไทยรัฐด้วยจ้ะ
ไปดูจ้ะเลขน้ำพริกเนี่ยมันจะออกมาเป็นอะไร
อยากให้คนกินรวยดิฉันก็สวดคาถาเงินล้าน

แต่เราสวดนาสังสิโมพรม
จะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติจริง
เวลาที่ร่างกายเราขยับทำงานเนี่ยจิตเรามันจะคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย

เอาจิตมาจับไว้กับบทสวดมนต์มันจะได้มีประโยชน์
ไม่เคยมูเลยแต่เป็นคนชอบสวดมนต์ชอบปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นที่สุดมันเป็นแก่นของชีวิตเรา

ไม่รู้ว่าจะออกอะไรหนึ่งแปดสี่ป่ะไม่รู้หนึ่งแปด

อ่าทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ร้อยแปดสิบสี่ กระปุก เป็นออเดอร์เลขมงคล

จากน้ำพริกเนี่ยคุณผู้ชมค่ะที่ตำขายได้

ไม่ว่าแบบมันตำเยอะจริงเห็นไหม

คือปกติแม่ค้าคนอื่นเขาจะมีวิธีการบดเนาะ
ภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้คือแค่ตำกินกันเองนะ

ค่ะแต่เขาคงมีกรรมวิธีแบบของเขาอะไรอย่างนี้เนาะ
และที่สำคัญไม่ได้ทำคนเดียวทำกับคุณสามี
ไฟล์บอกว่าก็เป็นปกติดีช่วยกันทำมาหากินนะคะ
เรื่องทายาทยังไม่คิดจะมีตอนนี้นะคะ
คุณสามีเขากล้าวใจมากเลยเนาะ

บ้านนี้รวยมากอยู่แล้ว
ยังนั่งตำน้ำพริกจนกล้ามล่ำขนาดนี้

คนทำมาหากินจะรวยจะจนก็ต้องสู้กันต่อ